ไปดูที่จังหวัดขอนแก่นกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะเขามีการรำบวงสรวงครบ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ปี
งานนี้ยิ่งใหญ่อลังการที่สุดเท่าที่ที่ฉันเคยเจอมาแหละคุณผู้ชม
คุณนิวนาวครับที่เห็นเยอะๆนี่เขาใช้กราฟิกช่วยหรือเปล่าครับ ค่ะนี่คนจริงๆตัวแสดงจริงๆค่ะ ไม่ใช่ตัวแสดงแทนไม่ใช่กราฟิก แน่นอนค่ะนี่คือนักแสดงที่เป็นชาวจังหวัดขอนแก่นทั้ง ยี่สิบหก อำเภอรวมกว่า หนึ่ง แสน คนนะคุณผู้ช เหรอ ไม่ใช้stand-in ว้าวค่ะ โอ้โฮ
โอ้โฮ เขามารำบวงสรวงกันนะคะในโอกาสครบรอบการก่อตั้งจังหวัดขอนแก่นสองร้อยยี่สิบเอ็ดปี และเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่สิบด้วยงานนี้งานใหญ่มากๆเลยนะคะแล้วก็การรำครั้งนี้เนี่ยใช้ชื่อการแสดงว่ารำดอกคูณเสียงแคน เป็นท่ารำประจำจังหวัดขอนแก่นเป็นเพลงประจำจังหวัดเลยด้วครับ อ๋อ อืม ย ซึ่งก็จัดอยู่บริเวณศาลาศาลหลักเมืองนะคะ ครับ
รอบนั้นก็ปิดถนนรอบสารหลักเมืองทั้งห้าเส้นทางเลยค่ะ
มองไปสุดลูกหูลูกตาก็เจอนางรำเนี่ยนะคะ
มีทั้งผู้ชายผู้หญิงใส่ชุดพื้นเมืองสวยงามมากนะคะ
แล้วปีนี้เนี่ยนะคะก็มีประชาชนมาร่วมรำบวงสวง
เพื่อความเป็นสิริมงคลมากกว่าปีที่ผ่านมาด้วย
หลังจากที่รำเสร็จแล้วนะคะก็มีการจุดพลุจำนวนสองร้อยยี่สิบสองนัด
ยิ่งใหญ่ อลังการปุงปัง ปุงปังแบบนี้ค่ะอุ้ยสวยงามมาก
เขาจัดกันแบบนี้ต่อเนื่องมาเป็นปีที่สามแล้วด้วยเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
และนอกจากการแสดงพลุการแสดงรำเรียบร้อยผ่านไปแล้วเนี่ยค่ะ
ก็จะมีการแสดงงานไหมนานาชาติ
มีประเพณีผูกเสี่ยวก็คือประเพณีเรียกว่าการสร้างมิตร

แปลว่าเพื่อน นะคะแล้วก็มีงานกาชาดของจังหวัดขอนแก่นเริ่มวันที่ ยี่สิบ
วันนี้ล่ะค่ะเป็นวันแรกต่อเนื่องไปถึงวันที่สิบธันวาคมที่สนามหน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่นนะคะ

ไปได้เลยนะคะงานใหญ่อีกหนึ่งงานของภาคอีสาน ครับ